กะเพราบ้างดีกว่ากะเพราที่จะให้ทานเนี่ยไม่ธรรมดาเขามีท้าทายกันด้วย
เรียกได้ว่าถ้าทำได้ได้กินฟรีแต่จะทำได้จริงเหรอเพราะมันจานใหญ่เบ้อเร่อเทอจริง
เป็นกะเพราล้มควายเลยนะ อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามเลยในช่วงของตลอดกินครับ
บ สวัสดีค่ะ เบญจวีศรีสุทธวรทัศน์นะคะ เจ้าของร้านชัยเมธเหล่าริมทางค่ะ
ถ้าเป็นจานธรรมดานะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท คือกะเพราไก่ แล้วก็กะเพราหมูย่อ
แต่ถ้าเป็นกะเพราหมูหมูกรอบอะไรอย่างนี้จะ

เนื้อแองกัสกุ้งปูอยู่ที่จานละแปดสิบบาท
ที่มาที่ไปของกะเพราล้มควายนะคะ ก็คือเหมือนทุกร้านแหละค่ะ
โควิดรอบแรกรอบสองมันก็ยังแบบขายพอได้อยู่
แต่พอมารอบสุดท้ายอะยอดมันนิ่งมากแล้วมันก็ดิ่งลงอะไรเงี้ย
เราก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ ยอดมันกลับมา

เราก็เลยเริ่มหาว่าเออที่ร้านเรามีเมนูอะไรที่ลูกค้าชอบ
ที่พอจะเอามาต่อยอดได้
เราก็เลยมองว่าเออกะเพราลูกค้าชอบ
เราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราเอามาทำเป็นล้มไฟกับเป็นกะเพราถาดยักษ์ดีกว่า
ราคากะเพราล้มควายจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ

ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นล้มควายหมูสับหมูชิ้นหมูกรอบหรือว่าหมูเด้ง
ว่าจะเป็นคละรวมกันก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วก็จะมีล้มควายเนื้อแองกัสแล้วก็ล้มควายกุ้งสด
อย่างนี้สามารถคละได้เหมือนกันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ว่าถ้าเป็นล้มควายปูร้านเราจะขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็เหมือนตอนแรกตอนที่คิดว่าเราจะทำกะเพราถาดกัน
พี่ชัยเมฆก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีให้เหมือน

เราก็เลยว่าอ่าถ้างั้นเราลองดูไหมว่าปริมาณขนาดนี้

เราก็เลยลงเราก็ลองดูว่าเออมันน่าจะประมาณสิบนาที
ทานหมดทันเวลานะคะถาดนี้ทานฟรีเลยค่ะ ค่ะ
กระแสตอบรับของกะเพราล้มควายก็ดีค่ะ ถือว่าดีมาก
ดีแบบที่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
ตอนแรกเหมือนเราก็คิดว่าเออเราลองดูว่าจะมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ให้น้องแถวนักศึกษาที่อยู่แถวนี้
ก็ต้องขอบคุณมากจริงค่ะ
ฝากร้านชัยเมธเหล่าริมทางไว้ด้วยนะคะ
ที่กัดร้านนะคะจะอยู่ที่ ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสิบเก้าค่ะ
เข้าซอยมานะคะ ลูกค้าตรงเข้ามาเรื่อยๆ สังเกตจากเซเว่นนะคะ

ร้านเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ
เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม หยุดทุกวันอาทิตย์
ถ้ามีอะไรเนี่ยจะอัปเดตทางสองช่องทางนี้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากถามรายละเอียดอะไร
สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า เก้า หก ศูนย์ เก้า ค่ะ
อย่าลืมมาทานกันนะคะกะเพราล้มควายรอผู้พิชิตทุกคนอยู่นะคะ